เสาร์อาทิตย์หลายพื้นที่ก็เจอปัญหาเรื่องกลุ่มเด็กแว้นป่วนเมืองซิ่ง
ได้รับความเดือดร้อนกันไปหลายพื้นที่

เดี๋ยวจะพาไปดูปฏิบัติการของตำรวจที่เขาปฏิบัติการกันไปเมื่อคืน
ชื่อเนี่ยนะคะก็คือยุทธการล้อมทุ่งจับกลุ่มเด็กแว้นที่จังหวัดอุดรธานี
คุณผู้ชมคะเขามารวมตัวกันซิ่งป่วนเมืองสร้างความรำคาญให้กับประชาชน
ทีนี้จับได้ร่วมร้อยลายเลยนะคะ เยอะมากที่จับได้เมื่อคืนนี้อุ้ย อืม
แล้วก็ยึดรถอีกหกสิบสามคันทีนี้มีการฆ่าโทษผู้ปกครองด้วย
หากจับได้ครั้งนี้แล้วจับได้อีกครั้งหนึ่ง
ผู้ปกครองเนี่ยจะต้องถูกดำเนินคดีไปด้วยนะคะ
ปิดล้อมเลยจะเป็นอย่างไรตามชมกันเลยค่ะ
นี่ค่ะตำรวจเขาวางแผนมาเป็นอย่างดีเลย
และที่เห็นนี้เป็นบรรยากาศกลุ่มเด็กแว้นที่รวมตัวกันขี่รถจักรยานยนต์แบบแต่งซิ่ง
โดยเฉพาะแต่งท่อค่ะให้มีเสียงดัง
ขับขี่วนไปตามถนนรอบเมืองภายในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
จนสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนแล้วก็ประชาชน
ตำรวจวางแผนจับกุมกลุ่มเด็กแว้นใช้ชื่อว่ายุทธการล้อมทุ่งระดมกำลังเจ้าหน้าที่ไม่น้อยเลยนะคะ
ร่วมสองร้อยนายค่ะแบ่งกำลังกันเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหว
จนพบกลุ่มเด็กแว้นขี่รถจักรยานยนต์มากว่าร้อยคัน ไปรวมตัวกันตั้งแต่ตีสองครึ่งที่ผ่านมานะคะ
นัดรวมตัวกันอยู่บริเวณปั๊มน้ำมันถนนรอบเมืองทั้งสี่ทิศ
ก่อนจะขี่เข้ามาตามถนนสายต่างๆเมื่อไปรวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่
ภายในสนามทุ่งศรีเมืองใจกลางเมืองอุดรธานีไปรวมกันที่นั่นจะไปโชว์อุปกรณ์การตกแต่งรถ
เครื่องยนต์ที่ทำให้รถมีความรวดเร็วแล้วก็โชว์การยกล้อกันนะคะ
กระทั่งเวลาประมาณตีสี่กลุ่มเด็กแว้นเข้าไปรวมตัวกันภายในสนามทุ่งศรีเมือง
ไปรวมตัวกันหมดแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาดักซุ่มอยู่
เขาก็เลยนำรถปิดทางเข้าออกทั้งห้าประตูพร้อมกำลังเข้าปิดล้อมจับกลุ่ม
สุดท้ายจับกลุ่มได้ร้อยเอ็ดรายแล้วก็ยึดรถได้หกสิบสามคัน
มีบางส่วนที่หลบหนีไปได้แล้วก็คุมตัวไปสอบสวนนะคะ
ด้านพันตำรวจขออภัยพลตำรวจตรีวรณัฐผันผ่อน
ผู้บังคับการตำรวจภูธรอุดรธานีกล่าวว่า
กลุ่มเด็กแว้นที่เป็นเยาวชนจะเชิญผู้ปกครองมารับทราบปัญหา

กำชับให้ผู้ปกครองไปตักเตือนลูกหลานเพื่อไม่ให้มากระทำผิดอีก
ถ้าหากยังกลับมารวมตัวกันแว้นป่วนเมืองซ้ำอีก
จะดำเนินคดีกับผู้ปกครองด้วยค่ะ คือเราจะต้องเชิญทาง ที่ผู้ขับขี่เป็นเยาวชนนะครับ
ผู้ปกครองมาทำรับทราบนะครับแล้วก็ทำทันบนไว้นะครับเพื่อให้ไปตักเตือนลูกหลานนะครับแต่ถ้าหากมีการกระทำความผิดอีกนะฮะก็คงจะต้องดำเนินการนะครับส่งฟ้องศาลนะฮะในส่วนของผู้ปกครองนะครับก็อยากจะฝากไปยังผู้ปกครองด้วยนะครับให้ช่วยกันดูบุตรหลานนะครับที่ นำรถออกมาแล้วมาก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับมารวมตัวกันเพื่อที่จะแข่งรถ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีกล่าวอีกว่า
การปรับปรามกลุ่มเด็กแว้นเนี่ยเป็นนโยบายของรัฐบาล
ที่ใช้คำสั่งของคสช.ในการประสานขอกำลังจากฝ่ายทหาร
แล้วก็ฝ่ายปกครองมาร่วมปฏิบัติการจับกลุ่ม
ครั้งนี้จับได้ หนึ่งร้อยเอ็ด ราย เป็นเยาวชน เจ็ดสิบเจ็ด ราย
แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ ยี่สิบสี่ ราย
เป็นการปราบรามครั้งที่สามแล้วนะคะยึดรถได้รวมกว่าหกร้อยคัน
ส่วนปฏิบัติการเชิงรุกตำรวจทุกโรงพักเข้าไป
ให้ความรู้เรื่องกฎหมายกับเด็กในโรงเรียนนะคะ
ซึ่งทุกโรงเรียนก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ